ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับไปเจอกับแก๊งลิง

ไม่ใช่ลิงที่ลบบุรีแต่เป็นลิงที่ภาคใต้

ไม่ได้เก็บมะพร้าวไอ้ลิงที่นี่มันเก็บหิน
แล้วมันเครื่องใส่ในถนนบนถนนทำให้เกะกะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุ
มันร้ายมากเลยค่ะไหนหัว
ไปจัดการมาหน่อยฮะ

ทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งหกสายตรังสตูน
บริเวณจุดตัดเขาติงหมู่ห้า
บ้านเขาติงตำบลลิพังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
ตรังนี่แหละครับเขาบอกว่ามีก้อนหินมันร่วงหล่น
อยู่บนท้องถนนเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วสาเหตุที่หินมันตกลงบนถนนแบบนี้
เขาว่ากันว่ามันเกิดจากลิง
เฮ้ยทำไมสนขนาดนี้

เครื่องก้อนหินลงมาบนถนน

คือนายธีรวัตรมณีแสง

เขาเล่าว่าเจ้าลิงพวกนี้มันโยนก้อนหินลงมาจริง
เพราะว่ามันต้องการข้ามถนนแล้วมีป้ายเห็นไหม
ระวังลิงปาหิน เขียน ป้ายไว้เลยนะ เขียนป้ายไว้เลยนะน้องใบตองคุณชิสา แล้ว เออ แปล ว่าทำ บ่อยอะ ใช่โอ๊ย ค่ะ แสดงว่าเกิดบ่อยเนาะเกิดบ่อย ลิงมันอยู่ไหน
เขาชี้ให้ดูหน่อยไหมมันอยู่ไอ้ฝั่งกระโน้น
เราเห็นไหมก้อนแต่ละก้อนใหญ่ทั้งนั้น
มันโมโหเพราะว่ามันข้ามถนนไม่ได้
มันต้องการจะข้ามไปอีกฝั่งเพื่อไปหากินละมั้ง

มันก็เลยต้องปลาหินใส่รถเพื่อให้รถหยุดเนี่ยเหรอคะ?
คือไม่รู้ว่ามันโมโหแล้วมันคว่างให้รถหยุดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
แต่สิ่งที่มันทำคือมันเป็นการระบายความรู้สึกของมันว่ามันข้ามไปไม่ได้

เนี่ยภาพจับได้นะแต่ว่าเป็นภาพของลิงเฉยยังไม่ได้ทำการปลาหิน
คือหลักฐานคาหนังคาเขายังไม่มี
แต่มันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาเล่าสู่กันฟังมา แล้วเนี่ยพอมันปลาลงมาป๊าบถามว่าเกิดอุบัติเหตุบ้างไหม เกิดแล้วครับ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาเพิ่งเกิดแบบสดๆร้อนๆเลยครับ ค่ะ เออ
ก็คือคุณพี่ธีรวัตรเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
หลานของเขาขับขี่รถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
มาทางนี้พอดีแล้วไปเจอกับหินที่ลิงมันคว่างลงมาขวางเอาไว้

ใช่ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าจังหวะไม่เห็นไง
แล้วมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมถ้าขับไปเบียดไปชนกับก้อนหินก้อนใหญ่

แล้วเนี่ยครับได้แผลแบบนี้ก็เลยทำให้ตอนนี้ไปฟ้องแล้ว
ไปฟ้องอบตลิพังซึ่งทางอบตลิพังเขาก็ทราบเรื่อง
แล้วก็ยินดีนะที่จะทำการซื้อเชือกมาทำสะพานให้ลิงมันข้ามถนน

เชือกให้ลิงข้ามถนนยังไงก็คือเป็นการผูกเชือกอีกฝั่งหนึ่ง

หมดเรื่องหมดราวเขามีแต่ทางม้าลาย

เหตุผลที่ยังทำตอนนี้ไม่ได้มันมีเหตุผลเพราะว่าเขาติดปัญหาตรงที่บริเวณนี้เป็นเขตอนุรักษ์
ทำให้ไม่สามารถทำเองได้ต้องขอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอความร่วมมือให้เป็นกิจจัดลักษณะ
ต้องมีหนังสือสั่งการลงมาอยู่คุณจะไปทำในพื้นที่เขตอนุรักษ์
อันนี้ผิดกฎหมายไง หน่วยงานเขายังทำไม่ได้ เอาละยังไงซะใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
ผมย้ำแล้วกันบริเวณถนนทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งหกสายตรังสตูลบริเวณจุดตัดเขาติง
ที่จังหวัดตรังแห่งนี้โปรดใช้ความระมัดระวัง ลดความเร็วนิดหนึ่ง
เพราะว่าเขามีป้ายบอกอยู่แล้วระวังลิงปลาหินไม่ได้ขู่ปลาจริง
ก็ไม่ใช่ทุกคนจะโดนแต่ก็ระวังเอาไว้แล้ว
ชะลอความเร็วนิดนึงจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุกัน